สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สดใหม่ ให้เยอะ

สวยขึ้นนะพี่ม้า ครับ ขอบคุณมากค่ะ

โอ้โหยี่สิบสามสิบปีเลย

ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างที่แกคิด
ไม่ใช่อย่างที่แกคิด
เพราะเพราะข้างในดูมันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ใช่ไหม

แกนี่มันเลวนะ ผมอยู่ในที่ร่มไงมันก็เลยไม่ค่อยเหยียดเท่าไหร่ ครับผม อ่านข่าวมาอ่านข่าว เอาไปเรื่องแรกก่อนเรื่องแรกวันนี้คุณผู้ชมครับ
เมื่อวานนำเสนอไปเรื่องราวของแท็กซี่นะฮะ
ที่ขับไปข้างรถสีขาวคันหนึ่ง

ปรากฏว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วนะฮะว่าเป็น

นี่ นะฮะจากเพจเฮียขับรถเขาเนี่ยนะครับ
กล้องนี้เป็นกล้องของมอเตอร์ไซค์ที่ขี่ตามหลังมานะฮะ
รถคันนี้เนี่ยเขามีการขับปาดหน้าปาดหลังกันมา

เลย แล้วก็ไปแจ้งความไว้เรียบร้อย ครับ

บอกว่าขณะนี้ได้รับรายงานจากสภ.กระทุ่มแบนนะครับ
ว่าได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
โดยจะมีการรายงานผลนะครับให้ทราบภายใน สาม วัน
หลังจากนั้นจะมีการตั้งกรรมการสืบสวนสอบสวน
หากตรวจพบว่ามีการกระทำความผิดจริง
จะมีการดำเนินการทางอาญาและวินัยอย่างเด็ดขาดต่อไป
เพราะทราบว่าต้นเหตุนั้นมาจากการขับรถปาดหน้าปาดหลังกันไปมา
จนนำไปสู่เหตุดังกล่าวนะครับคุณผู้ชม

กรมขนส่งทางบกได้เรียกปรับคนขับแท็กซี่คันดังกล่าว

เป็นความผิดพรบรถยนต์ฐานขับรถด้วยความประมาทหน้าหวาดเสียว

และฐานแสดงกิริยาไม่สุภาพไม่เหมาะสมนะครับ
มีโทษปรับ หนึ่งพัน บาทนะฮะ
เนี่ยนะครับปรากฏว่าคนนี้เนี่ยนะฮะ
เป็นตำรวจสังกัดสพกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครนั่นเอง

เรื่องราวที่เกิดขึ้นไปเกิดขึ้นที่สนปากคลองศาล
นะครับ ตรงนี้นะโอ้แต่น่ากลัวนะเนี่ยนะฮะ
ขับรถกันแล้วก็ส่องกันขนาดนี้นะฮะ
คือคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ฮะ
การที่เอาปืนออกไปจ่อแบบนี้เนี่ยถือว่าหวังผลนะฮะ
ถ้าเกิดขู่ก็ชูอย่างนี้แต่นี่คือจี้ไปอย่างนี้เลยเนี่ยมันหวังผลอะ
แต่จริงแล้วถ้าปืนอยู่ในรถมันก็ต้องแยกเครื่องกระสุนกันด้วยพี่หนุ่ม

นะครับผมนะฮะก็ระมัดระวังใครที่ขับรถใจเย็นๆกันนิดนึง

กลัว เออแบบว่ามีเรื่องอะไรกับใครไม่ได้เลยนะแบบยิงกันได้ง่ายๆ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็ต้องใช้ดอกมะลิใช่ป่ะ

ทุกปีเนี่ยนะดอกมะลิก็มีราคาที่จะสูงมาก
ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะแถวอำเภอเมืองเนี่ย
ก็จะมีกลุ่มแม่บ้านนะฮะชื่อว่าคูณมาลา
กลุ่มแม่บ้านพวกนี้เขาก็จะประกอบพวงมาลัย
ในวันที่จะไปเป็นวันแม่นี่แหละ
เป็นพวกเกษตรกรที่ปลูกดอกมะลิแล้วก็ดอกพุธนะ
ก็ได้เร่งนะฮะทำตัวตัวพวงมาลัยตัวพวงเนี่ยนะคะ

เพื่อที่จะเตรียมไปจำหน่ายในวันแม่แห่งชาตินี่แหละค่ะ ครับผ
ก็ไปสอบถามกับกลุ่มแม่บ้านคูณมาลาเนี่ยนะคะ
ก็ทราบว่าทุกๆปีเนี่ยนะฮะมียอดสั่งซื้อเนี่ยนะปกติเนี่ยพวงหนึ่งที่เราเห็นเนี่ยยังไม่ไม่ไม่ได้ประกอบเป็นพวงมาลัยนะ พวงมาลัย
แค่พวงตัวพวงที่เขาลอยกันเนี่ยนะ ห้าถึงสิบ บาทแต่ พอตอนนี้เนี่ยเวลาถึงวันแม่เนี่ยมันก็จะสูงไปอีกเท่าหนึ่งก็ประมาณสักยี่สิบบาทครับ โอเค

แต่ว่าเนื่องจากปีนี้เนี่ยนะคะ โอ้โหใช่มันสูงมากถึงมากที่สุด เพราะว่ามะลิมันไม่ออก นะออกดอกน้อยมากเพราะว่ามันแรงไง แรงใช่ไหม ครับ ฮะ
ดังนั้นเนี่ยก็เมื่อก่อนเนี่ยนะพอเขาประกอบเสร็จเนี่ยขายขายถึง ห้าสิบ บาท แต่ตอนนี้ปีนี้เนี่ยราคาถ้าจะสูงไปกว่านั้น
เพราะว่าตามธรรมดาเนี่ยมะลิเนี่ยเขาขายกิโลละ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท ใช่ป่ะ แต่ปีนี้นะปาเข้าไป แปดร้อยถึง หนึ่งพัน บาท ขึ้นไปตั้งกี่เท่า นะ อืม อืม ใช่ฮะ โอ้ เท่า

คิดว่านะวันแม่ปีนี้อาจจะปรับตัวสูงถึงกิโลกรัมละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ซึ่งมันเยอะเกินไป ครับผม
ปัญหามันอยู่ที่ว่ากลุ่มแม่บ้านคูณมาลาเขาก็บอกอย่างนี้นะ เออใช้ดอกพุธแทนกันแล้วกัน
เพราะว่าดอกพุธเนี่ยนะมันมันขึ้นมากกว่านะดอกมะลิเลยทีเดียวก็ใช้ดอกพุธเนี่ยซึ่งเดิมเนี่ยมีกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาท
ก็เปลี่ยนมาเป็นสัก แปดสิบถึงร้อย บาทเนี่ยก็ยังโอเคนะก็ยังดีขึ้น
แต่จริงไม่อยากเชื่อเนอะ
แต่ตอนนี้ต่อให้เธอนะไม่มีแบบว่าไล่ ดอกมะลิยังไงนะมันก็ไม่ขึ้นให้
ตอนนี้ฝนตกใช่ไหมแต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีฝนไง
มันก็ไม่ขึ้นดอกมันไม่ออกทำไง

แล้วล่ะแบบพูดก็โอเคไม่หอมหน่อยแต่ก็

นะครับเห็นผ้ากุ้งผ้ากุ้งมาฉายแสงตลอดเลย

ไม่งั้นอาจจะหลุดได้ฮะ

ครับผมนะเขาเสียงเบาเขาเสียงไม่ดัง

เมียมาตามหนุ่มดอดหากิ๊กปีนหลังคาหนี
เหยียบสังกษีร่วงสาหัสครับ
กลางดึกวานนี้ครับผมนะอาสากู้ภัย
สมาคมสว่างอุทยานธรรมศาลนะครับ
พานทองได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนพัดตกจากที่สูง

หมู่สี่ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรีครับ
จึงรุดไปที่ตัวจึงรุดไปช่วยเหลือพบว่านายกุ๊กเนี่ย
อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนามสมมุตินะครับนอนแน่นิ่งอยู่บนพื้นปูน
บริเวณที่จอดรถได้รับบาดเจ็บที่บริเวณใบหน้า
แล้วก็ศีรษะแตกด้วยแขนและขาซ้ายหักนะครับ
จึงได้ประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนจะนำส่งโรงพยาบาลนั่นเอง
ที่เกิดเหตุพบว่าหลังคาสังกษีเนี่ยได้เปิดออกมาหนึ่งแผ่นนะครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะในจุดที่ในกุ๊กเหยียบ
ก่อนที่จะร่วงหล่นลงมากระแทกพื้นปูนได้รับบาดเจ็บนะครับ
จากการสอบถามนางสาวเอนะครับแฟนสาวของเขาเนี่ย
ก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตนทราบข่าวว่ากุ๊กแฟนนุ่ม
ได้มาติดพันธุ์สาวคนหนึ่งที่หอพักดังกล่าวแห่งนี้
จึงได้เดินตามมาดูคาดว่าในกุ๊กกลัวว่าถูกจับได้ครับ
ก็เลยหลบหนีออกจากห้องทางด้านหลังแล้วก็ปีนหลังคาสังกษี
แต่เหยียบตรงคานเหล็กนะฮะแต่ไม่ได้เหยียบตรงคานเหล็ก
เหยียบกลางแผ่นสังกษีทำให้ทาน้ำหนักไม่ไหวครับ
จึงได้ล่วงหล่นลงมาได้รับบาดเจ็บแบบนี้ฮะนี่นะครับผม
นางเมียคงสม มาหากิ๊กไงเรียบร้อยเลย
อีเมียสองหน้า นะครับอู้นี่หักซ้ายขวาเลยอะ
พูดถึงเมื่อกี้ที่พี่ม้าพูดถึงเรื่องของดอกมะลิวันแม่เนี่ย
คือเอาดอกมะลิไปไหว้แม่เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะ ใช่ครับ
เห็นตอนนี้เขาจะมีแบบบางส่วนเขาก็รณรงค์นะฮะ
เรื่องที่มีการจัดงานที่โรงเรียน แล้ว อืม
ว่าไม่ค่อยอยากจะให้มีการจัดเพราะเด็กบางคนเนี่ย
ไม่มีคุณ พ่อไม่มีคุณแม่ อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่มีแม่ใช่ไหมอืม
แล้วก็เหมือนแบบบางคนไปนั่งรอ
บางทีแม่ต้องทำงาน คืออันนี้หมายถึงแม่ไม่ได้เสียนะ อะฮะอะฮะ
บางทีแบบแม่ไม่ได้ไปไปทำงานอะ

เด็กก็จะนั่งรอแล้วก็มองเด็กคนอื่นเนี่ยไหว้แม่ที่มา โอเค
อาจจะรู้สึกหรือบางคนคุณแม่ไม่อยู่แล้ว
เสียไปแล้วหรือว่า แยกทางคุณพ่อไปแล้วแล้วก็ไม่ ได้มาอะไรอย่างเงี้ย ฮะ ฮะ ฮะ
เด็กเหล่านั้นบางทีก็ไปนั่งรอ อืม
แล้วก็จากจับกลุ่มร้องไห้กัน เออ เอาเหรอ
คือเหมือนกับว่าแม่แม่เขาอยู่ไหนแล้วเห็นเพื่อนคนอื่นไหว้แม่อะไรอย่างเงี้ย
คือเขาเลยมีการรณรงค์กันจะเรียกว่ารณรงค์เลยเรียกว่า เหมือนแบบขอความ ร่วมมือกันแล้วกันขอความร่วมมือ ครับผม
ที่จะไม่จัด เออที่แบบว่าอย่าไปจัดอย่าให้มีงานแบบนี้เลย
เป็นกิจกรรมอย่างอื่นคือเปลี่ยนบิดสักนิดนึง อ่าฮะ
อย่างเช่นว่าอาจจะให้นักเรียนแบบเรียงความ อ่าฮะ
ขียนสกสแต่งกรอน ส่งเข้าประกวดวันแม่
ไม่หรือแล้วก็เอาไปให้คุณแม่ที่บ้าน อ่า
คือเด็กจะมีแม่หรือมีแม่เดี๋ยวทางพ่อไปจัดการเอง

เพราะเด็กถ้าไม่มีแม่เขาก็ให้ครอบครัวจัดการได้
ใช่เพราะว่าครอบครัวก็มีวิธีจัดการแต่ไอ้การที่มีงานกิจกรรมที่โรงเรียนแล้ว

บางคนเขาไม่มีแม่เนี่ยเขา มันเป็นปมในใจ เป็นปมได้นะพี่ ฮะ
ไม่ใช่ว่าแม่ไม่มีนะคะเหมือนตอนนั้นที่เราเราเป็นเด็กอย่างนี้

ก็เชิญแม่มาเราก็ไม่รู้แหละเขาคัดเลือกแม่ยังไงเป็นแม่หัวหน้าห้องบ้าง
แม่รองหัวหน้าห้องบ้างพอเราก็ไหว้เสร็จแล้วก็ไปกินข้าวอย่างนี้
ปรากฏเพื่อนเราก็ซึมอืม

ปรากฏว่าแม่เขาเพิ่งตาย อย่างเงี้ย อ๋อ เออ
ก็จะฝังลงไปอะเออบางทีแบบว่า
คุณแม่ใจสูงมากเขาก็จะมองว่าเอ้าทำไมแม่เราไม่มา

คือคือถ้าใครไปนั่งอะเหรอ
บางคนก็ทำอย่างนั้นเลยนะ บาง บางคนทำ อย่างนั้นไง ที่ จริงเหรอ

แต่ว่าถ้าเกิดว่าไปทำกิจกรรมที่บ้านอย่างเช่นอย่างนี้

งั้นเดี๋ยวพ่อเนี่ยจะส่งให้แม่ไปบนสวรรค์นะลูกนะ

ผมตรงนี้นะฮะ พ่อลุกไปแต่งหญิงไปงานวันแม่ให้ลูก

มุมนี้เผลอพ่อติดใจแต่งทุก
ไปอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของทางแพรวายังไม่จบนะฮะ
ก็คือได้มีการนำเอา รับแล้ว เขาไปเขาไป
ทุกคนไปมีตัวแทนไปยื่นเรื่องแล้ว
แล้วก็บางคนที่มีธนาคารกรุงไทยเงินเข้าเรียบร้อยหมด

คือทางศาลท่านก็เอาเข้าเรียบร้อยนะครับ

ใช่ฮะ แต่ล่าสุดเนี่ยนะฮะจากกรณีที่เอ่อเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ นะครับผม
ล่าสุดเมื่อประมาณสักสองวันที่ผ่านมา ครับ
ทางคุณพ่อของคุณแพรวานะฮะบวชนะฮะบวช
แล้วคุณนัทเทพหัสดินเนี่ยซึ่งเป็นพี่ชายต่างมารดาของคุณแพรวาเนี่ย

พร้อมระบุบอกว่าคุณพ่อผมได้เข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์
บวชอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณปู่คุณย่า นะฮะและผู้เสียชีวิตทั้งเก้าท่าน ครับ
รวมถึงครอบครัวและผู้ที่รับผลกระทบจากโศกนาฏกรรมเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว
ก็ขออารัธนาคุณพระศรีรณตรัยและผลบุญในครั้งนี้
ดวงวิญญาณทุกดวงนั้นไปสู่สุขติและพบภูมิที่ดี
ก็โปรดอโหสิกรรมให้แก่คุณพ่อและครอบครัวของผมด้วยนะครับ
ครับผม ฮะ ขอบคุณทุกๆท่านที่เป็นกำลังใจแ ละทุกความช่วยเหลือนะครับ
นะครับผมโดยเฉพาะพี่หนุ่มกัญชัยนะฮะ
แล้วก็มีทนายเดชาด้วย นะคุณนัทก็เทพมาคุณนัทเทพก็ขอบคุณมาด้วย อืม

ก็จริงแล้วก็มันไม่ใช่แค่ผมหรอกฮะทุกคนหลายภาคส่วน
นะฮะทั้งคนที่ติดตามข่าวทั้งคนที่ ช่วยแชร์กันในโลกโซเชียล

นะฮะตอนนี้ก็เรียบร้อยนะครับขอร่วมอนุโมทนาสาธุด้วย

ผมบวชอุทิศส่วนกุศลเนาะนะครับ แล้วน้องแพรวาตกลงเขายังเขายัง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
สุดยอด นะฮะจะ เป็น ไงเดี๋ยวช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ โอ้โห เดี๋ยว กลับมา

ถ้าเป็นชื่อจีนก็ฉง ชิ่ง ครับผม ถง ชิง
แล้วยังไง ครับผม จริงเขาตั้งมาให้พี่ม้า
ก็เป็นท่าอากาศยานที่อยู่นครอยู่ที่ในเทศบาลนครชงฉินเนี่ยนะ
ซึ่งมันเป็นมาตรฐานของอุตสาหกรรมที่แบบว่า
ได้การรับรองอย่างดีเลิศเลยนะคะ
เพราะว่าคาดว่ามันจะเปิดให้ใช้การทำการได้ในเดือนสิงหาคม

สถาน ท่าอากาศยานที่คุณเห็นเนี่ยนะ
ที่บอกว่ามันอยู่เป็นแบบว่ากลางนภาเนี่ย
สาเหตุเพราะว่าอยู่สูงมากนะฮะ
ตั้งอยู่แบบสูงถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เมตรนะจากระดับน้ำทะเลกันเลยทีเดียว
จัดว่าเป็นสนามบินที่แบบว่าสูงที่สุดนะคะของชงฉิงก็เลยค่ะ
สนามบินแห่งนี้เนี่ยนะห่างจากอำเภออูซานเนี่ย
ซึ่งเป็นเมืองชงชิงเนี่ยอยู่ราวประมาณสักสิบห้ากิโลเมตรนี่แหละ
โดย ทำไมล่ะมันชื่อฉงชิงนะ

โดยการก่อสร้างลงทุนไปนะคะ
ก็ หนึ่งพัน กว่าล้านหยวนหรือไม่ก็ประมาณ เจ็ด เจ็ดพัน กว่าล้านบาท
โดยสนามบินอูซานเนี่ยนะเริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปี สองพัน
แล้วก็มาเสร็จสิ้นเอาเมื่อเดือนกรกฎาคมสองพันสิบเก้านี่แหละค่ะ
ประกอบด้วยอาคารผู้โดยสารนะฮะมีพื้นที่ทั้งหมด สามพันห้าร้อย ตารางเมตรครับ
แล้วก็มีรันเวย์ที่ยาวมากนะ สองพันหกร้อย เมตร
นี่ถ้าคองคอนยังอยู่นี่ลงวินบินได้สบาย
ครับผมนะฮะสนามบินเลยนะฮะ ชง ชง ฉงชิงชื่อเดียวกับพี่ม้า ฉงชิ่ง
ชง ชิ่ง ชงชิ่ง ชง ชิ่ง ก็ออกเป็นแบบเสียงแบบว่าจีนกลางนะชง
อ๋อจีนกลางนะเธอก็ไปได้นะครับผม
มาเรื่องราวของพี่เช้าอีกหนึ่งเรื่องกันบ้าง
ช้างป่าขาติดบ่วงครับแตกตื่น

หลังพยายามช่วยเหลือกันเต็มที่นะครับ
หัวหน้ากลุ่มงานจัดการสุขภาพสัตว์ป่า
สำ อ่า สำนักอนุรักษ์สัตว์ป่า
พร้อมด้วยทีมสัตว์แพทย์นะครับผม
จากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์นะครับ

ที่หมู่สี่ตำบลเขาน้อยหน้าวัดเขาถ้ำประทุนครับ
เพื่อติดตามดูกรณีลูกช้างที่ได้รับบาดเจ็บ
เนื่องจากขาซ้ายเนี่ยติดบ่วงของนายพันป่านะครับ
แล้วก็ทำให้บาดเจ็บเดินตามฝูงช้างไม่ ทันนะครับ Salamat.
จุดดังกล่าวอยู่บริเวณป่าละเมาะครับเจ้าที่

ยังมีฝูงช้างใหญ่ทั้งฝูงเลย
ไม่ได้ไปไหนนะครับยังเฝ้าคอยลูกช้างที่อยู่นะฮะ
ตรงนี้แหละซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยเจ้าที่ได้วางแผนที่จะหาทางแยกลูกช้างที่บาดเจ็บ
ออกจากฝูงให้ได้ก่อนครับเพื่อจะเข้าไปทำการรักษา
จึงต้องดูอาการต้องดูอาการดูบาดแผล
และการติดตามช้างที่ดำเนินการตั้งแต่เช้า
กระทั่งช่วงบ่ายครับก็ยังไม่สามารถเข้าถึงตัวช้างได้ครับ
เนื่องจากพื้นที่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยเป็นป่ารกทึบนะครับ
และไม่ทราบว่าช้างหลบอยู่ที่จุดไหนด้วย
และมีช้างป่าอยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับผม
และขณะที่เฝ้าติดตามเนี่ยก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
เมื่อชุดเจ้าหน้าที่เนี่ยตามรอยได้พบจุดที่ช้างบาดเจ็บซ่อนตัวอยู่
เจ้าหน้าที่สองคนครับจึงเข้าไปทำการผลักดัน
ให้ช้างเนี่ยออกมายังที่โล่งเพื่อให้สัตวแพทย์ได้ยิงยาสลบ
แต่ขณะที่ช้างกำลังเดินออกมาตามแผนที่วางไว้นั้นเนี่ย
เป็นจังหวะที่เครื่องจักรของช่างที่กำลังทำงานอยู่บนถนน
ใกล้ใกล้กันเนี่ยทำงานพอดีครับก็เลยเกิดเสียงดังขึ้น
ทำให้ช้างตกใจแล้วก็รีบวิ่งสวนทางกลับเข้าไปในป่าฮะ
โดยจุดที่ช้างวิ่งสวนกลับมาเนี่ยได้มีทีมสัตวแพทย์นะครับผู้แล้วก็ผู้สื่อข่าว
แล้วก็รวมถึงเจ้าที่อยู่ตามเส้นทาง
ทุกคนก็ต่างวิ่งเอาตัวรอดกันครับจ้าละวันกันเลยทีเดียว
ช้างมานะครับผมตรงนี้นะฮะซึ่งนายสุวัสดิ์นะครับ
อายุ สามสิบเก้า ปีเป็นอาสาสมัครพิทักษ์นะครับช้างอำเภอนายนายายอามนะครับ
หลบอยู่กับต้นไม้นะฮะแต่ก็ไม่พ้นสายตาช้างครับ
โดนช้างวิ่งเข้าหาแล้วก็พุ่งเข้าชนทำให้เสียหลักล้มนะครับ
แล้วก็เคลื่อนตัวหนีครับประกอบกับบริเวณดังกล่าวเนี่ย
มีเถาวันปกคลุมอยู่มากมายนะครับจึงรอดมาได้อย่างหวุดหวิดนั่นเองครับ
โดยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับโดยหลังจากนี้เนี่ย

ชีวิตได้เลย นะฮะ ใช่ ก็เราล้มไปเนอะ
ล้มไปถ้าเกิดไม่ตั้งสติคือโดนเหยียบ
นี่คือเขาลุกทันไงลุกมาทันเสร็จแล้วก็วิ่งต่อเลย

แต่อาจจะไม่เท่าไหร่มั้งเพราะลูกช้างคงไม่หนักเท่าไหร่

ใช่ นะฮะ เท้าช้างนี่ใหญ่อยู่แล้วนะครับ
เอาไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่โคราชคุณผู้ชมครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งอะเดี๋ยวไปดูคลิปก่อน

เขาใส่กางเกงขาสั้นสวมหมวกแก๊ป

เวียนมาแล้วก็นั่งแบบนี้นะ

กล้องเนี่ยนะฮะมันจับออกมาจากโรงงาน
โคราชเนี่ยนี่นะฮะยกมือไหว้ แล้วก็สวดมนต์สวดคาถาปุ๊บปุ๊บ ไหว้อะไรอะ
แล้วก็เดินเข้าไปใน นี่นะฮะ อาจจะเป็นศาลเจ้าหรือเปล่าในนี้ ไม่
ใช่ครับอันนี้เป็นห้องเย็นแช่แข็งประทู เขาเข้าไปอ่าฮะ คือเข้าไป
ขโมย ของแล้วดูมุมนี้นะฮะเขาอำพรางตัวนะ สวดมนต์ปุ๊บอำพรางตัวเข้าไปขโมยของเงี้ย
ปรากฏไม่มีคนเห็นเขาเพราะเจ้าของร้านดูสิฮะ ไหว้เจ้าที่อยู่
ไม่ก็หันหลังอยู่อะแล้วไปเอาไปเอา อะไร ไปเอา เกงใน พอเข้าไปปุ๊บ ไปเอา กางเกง
เสื้อผ้า แล้วเอากางเกงใส่ตรงนั้นเลย ครับผม โอ้โหอิทธิฤท
เดี๋ยวคุณดูเดี๋ยวคุณดูเขาใส่กางเกงตรงนั้นเลยนะ โอ้อิทธิฤทธิแรงกล้านะ
โอ้โหสุดติ่งแล้วเนี่ยสุดติ่งกระดิ่งแมว ตรงนี้นะฮะโอ้ไม่น่า
เจ้าของไม่เห็นนะ ครับผม หยิบกางเกงมาแล้วนะ นะเสร็จปุ๊บใส่
เห็นไหมล่ะ นางใส่กางเกงส่วนนี่เห็นไหมข้างหน้าเป็นไง อ๋อ ครับ
เจ้าของร้านเสื้อแดง ครับ นี่ตีจูเอี้ยอยู่ ใช่ ไม่รู้เรื่องเลย
นางใส่ไป แล้วก็เดินออกไปชิว ๆดู ครับผม นี่เป็นไงฮะ
สบายใจ นี่ นี่นะครับ วิชาพังตัว สุดยอด ได้กางเกง ได้กางเกง กางเกง
เหมือนเดิมด้วยนะขาสั้นเหมือนเดิม หายไปแล้วมาแล้วจะบ้าเลย หายไปเลย นะฮะ
เขาก็เดินไปเลยฮะเห็นไหมครับคุณผู้ชมว่าก่อนเข้าไปเนี่ย
เขายกมือพนมแล้วก็สวดมนต์เหมือนสวดอะไรสักอย่าง
ปุ๊บ เสร็จปุ๊บแล้วก็เดินเข้าไป เชื่อว่าน่าจะเป็นมนต์พรางตัว ฮะ
แน่นอน พอเข้าไปไม่มีคนเห็น แม้กระทั่งเจ้าของร้าน ผีบังตา
ยังหันไปไหว้เจ้าที่เลย บ้า บ้า ดูดิ แล้วก็ไปขโมย
แล้วก็คิดกันได้เนอะ เป็นห้องแช่แข็งปลาทูนะฮะ
เหตุเนี่ยเกิดตอนประมาณบ่ายสองโมง
นะครับผมโอ้โหสุดยอดนะไม่มีใครเห็นด้วย
หลังจากนั้นลูกสาวเจ้าของร้านเนี่ยเขาก็เอามาเปิดดู

ว่าแต่คนนี้นะ
เข้าไปขโมยเสื้อผ้า

ไหว้ตีโจเอี๊ยะอยู่ไหว้เจ้าที่อยู่เนี่ย ดูนี่ฮะอะฮะ

เขาเขาควรจะต้องเห็นทางเจ้าของร้านที่นั่งอยู่ข้างหน้าด้วยซ้ำไป

เนี่ยดูสิเนี่ยมันเฉียดฉิวเลย
จังหวะเขาหันปุ๊บแล้วนั่งลงนั่นก็เดินเข้ามา

ฮะ เรียบร้อยครับ
ตอนแรกนึกว่าจะฉกชุดชั้นในนะฮะ

ดูเกงดีกว่ามีเลือกไซส์ด้วย ไม่

แห้งแล้วแห้งแล้ว นะ แห้งแล้วบ่ายสองแล้ว

เออ ไม่ เป็นจังหวะมากกว่า
จังหวะไงจังหวะก็เดินเข้าพอดีไง

โถ่เอ้ยจะบ้าเลย
แต่กล้องอาจจะจับได้คะ คือกล้องจับได้

อย่าเพ้อขอร้อง ดูหนัง

เขาไม่ได้ไหว้บริกรรมคาถาคือไหว้เจ้าที่หรือเปล่า
ขโมยเนี่ยเขาเขาสวดมนต์เหมือน
มือนกับสวดมนต์คือแบบวิชาพังตัว

เถอะอย่างเงี้ย นะฮะพรางตัวเสร็จแล้ว

อันนี้โจรป้นเซเว่นอีเลฟเว่นจริงเลยอะครับผม

มันเกิดเรื่องตอนกลางดึกเลยนะคะ
ครับ ที่สนภาษีเจริญเนี่ยพร้อมเจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบ
ตรงสถานที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะในสถานที่เซเว่นตรงนี้นะ
เกิดตรงสาขาเพชรเกษม สี่สิบหก นะริมถนนเลยด้วยนะคะ
เขตภาษีเจริญเนี่ยแหละค่ะแล้วก็มีพบมีผู้บาดเจ็บด้วยนะคะ
ครับ จุดเกิดเหตุเนี่ยนะฮะก็พบว่านายสุรเดชอายุ ยี่สิบห้า ปี
นะฮะก็เป็นพนักงานของร้านนี่แหละค่ะได้รับบาดเจ็บนี่นะคะ
บาดแผลก็ชะกันเลยทีเดียวนะคะถูกอาวุธปืนยิงตรงโคนขาหนีบ
ด้านซ้ายหนึ่งนัด แล้วก็กระสุนถากศีรษะไปอีก
เฉียดฉิว โอ้โชคดีมากฮะ หนึ่งนัด สาหัสนะต้องรีบนำส่ง
โรงพยาบาลกันเลยทีเดียวนะครับส่วนบริเวณหน้าร้านเนี่ย
ก็พบว่ามีหลอดใส่ธนบัตรนะตกอยู่ด้วย นะ จากการที่ อ่าฮะ อ๋อโจรทำหล่นไว้
ใช่ จากการที่สืบสวนสอบสวนเนี่ยเบื้องต้นนี่นะคะ
ก็ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยเรื่องก็มีอยู่ว่ามีพนักงานชายคนหนึ่งเนี่ยนะคะ
เขากำลังออกเวรกะบ่าย นะก็ก็เดินไปที่หลังร้านใช่ไหม ครับ
เพื่อที่จะออกไปจังหวะที่คนร้ายเนี่ยนะคะก็บุกเนี่ยเอาปืน
มาจี้เลยทันที พนักงานผู้ชายคนนี้เขาก็ต่อสู้จ้า อือฮึครับ
เออก็พุ่งเข้าไปแย่งปืนกับคนร้ายเนี่ยนะเหตุการณ์ก็แย่งกันชุลมุนไปมา
กระทั่งได้ยินเสียงปืนดังสองนัดขึ้นมา เลยทันที ก็เห็นว่าพนักงานชายคนดังกล่าวเนี่ย อืมนะฮะ
ทรุดตัวลงนอนนะกองอยู่กับพื้นกันเลย ขณะนั้นเนี่ยคนร้ายเนี่ยก็ตกใจใช่ไหม ครับ
ก็รีบวิ่งออกไปนอกร้านเนี่ยและหันเนี่ยเอากระบอกปืนเนี่ย
กลับมาในร้านได้ยิงเข้าไปอีกนะ สองนัด คิดดูดิ โอ้โฮ ครับ สองนัด อ่า
ผลปรากฏว่าก็ไปโดนไอ้ชั้นวางสินค้านั่นแหละนะคนร้ายเนี่ยก็รีบวิ่งนะ
ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เนี่ยนะก็เรียกได้ว่าที่ดักรอกันอยู่ที่หน้าร้านนี่แหละ
อือฮึ เขาบอกว่าขโมยไปได้ สี่พัน หล่นไปพันหนึ่งนะก็หลบหนีกันไปเลยทีเดียว
ใช่หล่นไปพันหนึ่งไอ้กระบอกอันนั้นน่ะเขาจะใส่แบงค์ร้อยเอาไว้สิบใบ
ใช่เอาไว้แลก นะครับผมตรงนี้นะฮะ เอาไว้แลกเงิน ตอนนี้ตำรวจเขาก็เบื้องต้นเขาก็
ไปพบไอ้หลอดที่เป็นเป็นพลาสติกที่ใส่เงินเอาไว้นะ บรรจุไว้เนี่ยนะครับ
มันหล่นอยู่ข้างหน้าหลอดหนึ่งพี่ใช่หล่นอยู่ข้างหน้าหลอดหนึ่งมันเลยเอาไปสามพันเท่านั้น
ซึ่งก็ช่วงนี้เนี่ยนะมันก็หนีไปใช่ไหม
แต่เนี้ยเนี่ยตำรวจเนี่ยฝ่ายสืบสวนเนี่ยตรงแถว
สนภาษีเจริญเนี่ยเขาก็ต้องติดตามนะฮะสอบดูตามไอ้พวกกล้องวงจรปิดนะ

นี่มันบอกนะเอาปืนจ่อมันบอกกูนับหนึ่งถึง

ถ้าเกิดว่ามึงไม่ไม่เอาเงินออกมาไต่ให้กูเนี่ย

พนักงานก็เลยต้องหยิบไอ้เนี่ยใส่ให้

มาตรการเซเว่นเขาก็ไม่ให้เก็บเงินไว้ในลิ้นชักเยอะนะคะ อ๋อเหรอฮะ

คือเซเว่นเนี่ยถ้าเกิดเป็นแบงค์พันเนี่ย

แบงค์พันธุ์เนี่ยเขาจะใส่ซองแล้วเก็บแยก อ่าฮะ

เพื่อที่จะเอาใส่แล้วยัดลงรูของเขา

เขาก็จะเปิดปุ๊บดึงไอ้กระบอกเรียกมาแล้ว
เหลือเท่าไหร่ก็ใส่เป็นไอ้ที่แคชเชียร์เขา โอเค

ได้มาสักแป๊บก็จะเก็บเก็บแล้วก็รวมใส่เข้าเซฟของ

เอาเหรอฮะ อ๋อ เออ นี่มันหล่นอยู่

แล้วเขาจะมีการเปลี่ยนกะคือมีการแบบ

แบงค์พันธุ์นี่ก็ไม่ให้เก็บไว้ในในเซฟในในในนี้เลยอะในเก๊ะอะ

เขาน่าจะทำแบบนี้นะเหมือนเมืองนอกอะ
แบบว่าใส่ลงไปแล้วมันดูดดูดพลุด

ดูดน้ำแดงนางต้องดื่ม กลับจากเกาหลีพรุ่งนี้มา
นะคะแฟนมาหาแล้วนะคะ ไม่ใช่ พี่หมอพี่หมอ เออวันนี้ จริงเหรอ
คุณผู้ชมชมพี่ม้าสวยเยอะมากเลยอะ

พี่ม้าสวย บ้าเหรอไม่ใช่แฟนนี่ วัยรุ่นวัยรุ่น ไม่ได้เจอแฟนกี่วันคะ ไม่ใช่แฟน
ผัวบอกแฟนผัว ปากอ่า

มึงจะถามกูนี่ไม่ใช่แบบว่าสัมภาษณ์เว้ย
จะมีได้ไงในเมื่อยังนัดคุณแม่กินข้าวอยู่อะ

เขารู้ว่าคุณแม่เป็นสื่อถ้าเกิดทำอะไรไม่ถูกใจ

ลองมีสิ อ่า นี่ นะฮะ
อย่างที่บอกพี่ม้าเขากินข้าว

โดนหลอกไปไม่รู้เท่าไหร่ เขาเต็มใจอะ

ใครคือผู้จัดการดาราหน้าเลือด

นี่ไงดาราอยู่ในสังกัดเนี่ย

ก่อนไปงานหดหนี้ก่อนไปงานหดหนี้

นี่นี่นี่ นะครับผม เออ นี่นี่นี่นี่นี่ เอาล่ะทุกคนสัปดาห์หน้านะ วันแม่แห่งชาตินี่นะ

ของชาวว่าก็กะว่าพาแม่ไปทานข้าวที่ร้านที่เขาชอบประจำอยู่แล้ว โอเค
ถูกต้องนะครับก็คือวันจันทร์หน้านะฮะเป็นวันแม่แล้ว

ก็เลยยังไม่ได้คิดว่าจะให้อะไรในวันแม่เหมือนกัน
มีมาแนะนำเหรอ มีสิจ๊ะอะมาแองจี้
นี่มาแล้ว สวยงาม

นี่เค้ก จ้า เค้ก เป็นเค้กไอศครีมนะ จ๊ะ ขอ บอกนะอุ๊ย เค้กเห รอ อุ้ยน่า ทานมากเลย วางเลยค่ะ

ครับผม อันนี้ใครอยากจะบอกรักแม่เนี่ยนะคะในวันแม่เนี่ยแต่คิดอะไรไม่ออกเนี่ย
มีหนึ่งวิธีเลยที่จะแนะนำนี่เลยค่ะคุณ
ก็มอบความเย็นชื่นใจให้กับคุณแม่ได้ทั้งคู่ น่าทานมาก
เรียกว่าสะดวกแบบเอาแบบไหนก็ได้เลยค่ะเต็มที่
แต่ว่าเค้กนี่สวยมากจริงนะฮะ ใช่ครับโอ้โหสวย

โอ้ยง่ายมากเลยค่ะร้านเนี่ยเขามีทั่วไปเลยนะคะ
ทั่วประเทศกันเลยทีเดียวนะในห้างเนี่ยคุณไปปั๊บเจอเลยทันที
แค่นี้นะคะภารกิจบอกรักคุณแม่ในวันแม่ก็สำเร็จ นะฮะ
และเค้กที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับถือเป็นเค้กวันแม่ที่สุดพิเศษจริงๆ
เห็นเขาบอกว่าข้างในมีถึงสามชั้นด้วยกัน
ดูซิว่าสกิลการบีบครีมของเขานี่ไม่ธรรมดาครับคุณผู้ชมครับ
มีให้เลือกหน้าสวยทั้งสองทั้งคู่เลยชอบแบบไหนก็เลือกกันได้เลยนะฮะ
ไม่ว่าคุณจะชอบหน้านี้หรือว่าจะชอบหน้านี้หรือว่าจะชอบหน้านี้ก็ได้

แล้วไล่โทนสีจากฟ้าเข้มมาถึงฟ้าอ่อน

ผมก็ชอบอันนี้ อันไหนข้างในมันค่าทางจะแน่นดีอะ

จริงเหรอ ดูเหมือนสีมันแบบออกแนวแบบพาสเทล
ถูกแล้วเขาบอกข้างในมีสามชั้นด้วยอะ
เออเจ๋งมากอันนี้ อะไรนะฮะ บ้าบอเออ
สามชั้นข้างในเป็นชั้นสามชั้นไม่ใช่เนื้อหมู
นี่นะฮะแต่ความพิเศษยังไม่จบแค่นี้นะฮะสำหรับโปรโมชั่นเค้กวันแม่
แบบสั่งเดลิเวอรี่นะฮะ คุณซื้อเค้กวันแม่หน้าใดก็ตามแต่นะครับ ครับ
ซื้อได้ในราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท รับส่วนลดทันที ห้าสิบ บาทนะครับ ครับผม ครับ
ตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมจนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพัน
แต่ถ้าเป็นหน้าอื่น จะได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ อืม นะครับ
แต่ถ้าใครจะไปซื้อที่หน้าร้านก็มีเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมครับ
เค้กวันแม่หน้าใดก็ได้ครับในราคา สี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท
ตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมถึง สิบสาม สิงหาคมนี้นะครับผม
อยากชิมใช่ป่ะ อยากชิม สิบเอ็ดสิบสอง

พี่ม้าอยากกินไหม ก็อยากอยู่เหมือนกัน โชว์ความสวยงามเพราะว่ามันละลาย
ยากมาก อ๋อเหรอฮะ มาแล้วมาแล้วอุปกรณ์
มามามา มามามาดูซิว่าข้างในจะเหมือนที่เขาบอกไหม
นะครับผม อย่าไปชิมเขาสิ
มีเบคอนด้วย ตัดเป็นไหม ตัดเป็นสิ
มาอ่านะฮะตรงนี้
โอ ทาครีมบ้าง นะเจ้า สาวฮะ ตัดเล้ ย โอ้ โหนี่แน่นมากนะ คือโอ้โห

ครับผมเออมาแล้วมาแล้ว

โหสุดยอดนะฮะไว นี่ นี่ดูดิ เป็นไอศครีม

ที่มันเป็น layer ไอศครีมแล้วแล้วอีกเป็นช็อกโก

ช็อกโกแลต ขอบคุณค่ะ เอาพี่ม้าชิมก่อนอะ

ผมขอใช้ปากแล้วกันนะฮะ
มันเอาทิชชู่มา อร่อย ชนะ อร่อยมากอร่อยมาก อร่อยอะ

ก๊อฟมีช้อนอันเดียวเหรอ เหมือนกันไหม

คุณผู้ชมอันนี้เป็น ช็อกโกแลตเนาะ เรานั่งอยู่สามคนก็เห็นใช่ไหม

คล้ายๆแบบว่าเป็นแบบคุกกี้ครีมอะโอ้โห
วันแม่นะย่าเนี่ยคุณจะตัดไม่ได้หรอก
เนี่ยพี่มาลูกตัดก็นึกว่าเวรมันเกิดย่า

ถูกพี่ม้าตัดเป็นทุเรียนเลยอะ
หนูตัดมาให้สวยแล้วมาเสิร์ฟดีกว่าค่ะ

แต่กลัวไปจูบปากดรทางอ้อม

สารแน่มากเลยอะ นะฮะ

นะครับแล้วก็อย่าลืมสั่งเค้กเลยนะครับผมนะ
กด สี่ สั่ง Dairy Queen นั่นเองครับ

กันเน ย อะกินไปเพลินๆโอ้ โ ห อี่ ร่อยจริง นี่ โอ้โหนี่ อันนี้ผมตักไว้แล้ว นะฮะ โอ้ นะครับ อืมนี่จะสามช้อยเหรอ
อยากทาน อยากทานเหมือนเราก็โทรไปสั่งเลยนะฮะ

โทรเลยนะอร่อยจริง อืม อร่อยจริงนะแล้วก็ละลายช้าด้วย

พี่ม้าอย่าเข้าใกล้มากเดี๋ยวเขานึกว่าเป็นวันเกิดย่า

กินไปเรื่อยก็แล้วกันเดี๋ยวฉันจะเล่าเรื่องนี้ดีกว่า

อ๋อง ทีเดียวอะ โอ้นี่ก็ซวยเลย

ขาเผือกได้เมาส์กันเลยทีเดียวนะคะคุณ

จนเด็กของตัวเองในงานหดกันไปเลยนะฮะ
ยังพูดจาใส่ร้ายดาราคนอื่นด้วยนะจ๊

เผาหัว เออใช่ นี่ ปั่น
เพื่อที่จะได้แบบว่าโกยงาน
จะได้ ของของตัวเองหมดเลย
ทุกสิ่งทุกอย่าง เธอดู เอาก็แล้วกันเงาแบบนี้ คลับคล้ายคลับคลามากๆ โอ้โห นิสัยไม่ดีครับอะฮะ อืม
ในยุคนี้ดาราดังในวงการบันเทิงนี่ต้องบอกว่าเป็นพันชีวิตเลยนะคุณ
ทั้งมีชื่อเสียงมั่งก็ไม่ค่อยมีชื่อเสียงมันก็เยอะแยะมาเลย
และยุคเศรษฐกิจที่มันแบบย่ำแย่ตอนนี้เนี่ยนะต้องบอกเลยว่าดาราเนี่ย
คนดังบางคนเนี่ย แทบจะไม่มีเงินใช้กันเลยทีเดียวจะบอกให้

เราอยู่ในนั้นด้วยเปล่าวะ ผมโอเค

เพราะว่าโดยเฉพาะผู้จัดการหน้าเลือดคนนี้เนี่ยนะ
ที่เขาชอบเนี่ยเรียกค่าตัวดาราในสังกัดแบบแพงเนี่ยนะ
ก็มีหนังมีละครนะแค่เรื่องสองเรื่อง
แต่ว่าเรียกค่าตัวหลักแสนกันเลย

มีงานแล้วก็ไม่มีเงินพอดาราไปพูดขอลดค่าตัวบางลงมาบ้างเนี่ยนะ
ลดค่าตัวลงมาบ้างได้ไหมจะได้มีงานเข้า
ก็โดนผู้จัดการหน้าเลือดตวาดเลยนะจ๊ะ

เอออย่ามาทำหน้าโง่สิ

อย่านั่งโง่สิ แล้วยังไงแล้วไง
อย่าเอาชื่อเสียงของตัวเองเนี่ยมาทำให้ดูดำต้อยข้าง

ครับผม ให้ดูด่ำเต้ยด่ำเต้ย เออเออเออ

นอกจากนี้ผู้จัดการหน้าเลือดบางคนเนี่ยก็แบบว่าหน้าเลือดเนี่ย
บางคนก็ชอบแบบว่าเอาไปล้างสมองชาวบ้านนะ
น่าดูนะชิงงานกันน่าดูตัวเองจะได้มีผลประโยชน์มากที่สุดเนี่ย
นะครับอันนี้น่าเป็นห่วง นะครับ เป็นต้น สุดท้ายดาราในสัตว์ของตัวเองก็กลับมีพฤติกรรมแย่กว่าจ้ะ
จะบอกให้ทำเอาคนจ้างเนี่ยนะฮะถึงกับปวดหัวกับพฤติกรรมแย่เนี่ย
ก็คือจะบอกไม่อยากพูดเยอะพี่พี่

งี้ดีกว่าผมบอกเลยนะ
ถ้าไม่เชื่อนะก็ไม่รู้จะพูดยังไง
เมื่อก่อนสมัยก่อนที่แบบผมเข้าวงการใหม่นะ
ดาราเนี่ยต้องไปไหว้ผู้จัด

ขอเล่นละครอยากเล่นละครด้วยจังเลยครับ

สมัยนี้ผู้จัดแทบต้องไหว้ดารานะ

เพราะว่าแบบอยากขอมาเล่นนะมาเล่นได้ไหม

ค่าตัวเท่าไหร่ก็สู้ก็โขงเข้าไปดิ อ๋อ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

จ๊ะนางก็แบบว่า แบบยังไม่มาใช่ไหมเพราะว่าไปอีเวนต์ก่อนแล้วก็ถ่ายถ่าย
จนไม่รู้จะถ่ายอะไรแล้วอะ เออถ่ายหมดแล้วจนแบบ ถ่ายหมดละ
เอาแล้วอย่างนี้ทั้งกองเขาไม่ด่ากันแบบตายเลยเหรอพี่ม้า
ไม่ใช่หน้าที่เราไงใครจะด่าก็เรื่องของเขา

ล่าสุดไปคุยกับเจ้าแม่อีเวนต์ที่จัดอีเวนต์เนี่ย
มีไม่กี่คนหรอกในในเมืองไทยที่ทุกคนจะต้องยกมือไหว้เนี่ยฮะ ครับ

คือเขาบอกว่าตัวดาราไม่รู้เยอะไม่เยอะไม่รู้แหละแต่ส่งผู้จัดมา

คือเหมือนการแสดงเก่งมาก คือทั้งนอกจอในจอคือแบบมีช็อตหวานนั่นนี่นั่น แต่พอ ห้า สี่ สาม สอง ลงเวทีคือ
แบบ แตก แล้วต้องแยกห้องด้วยห้ามเห็นห้ามเห็นหน้ากัน ห้ามไม่เห็นหน้ากัน แยกเลย จริงเหรอ เพราะอะไร

แต่เล่นละครด้วยกัน แต่แต่บอก เหรอ
แต่คือให้ผู้จัดการมาบอกเลยว่าคุณแม่ขอแยกห้องนะคะ
เอ้าทุกคนก็บอกว่าแต่จะจ้างมาคู่จิ้นนะ

โดยเฉพาะคนคนไหนมีซีนเยอะ ไม่นาน ละครดังมากด้วย อันนี้นานหรือยังเนี่ย เหรอ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ เออ เขียนมาเลยดีกว่า คุณ เอาอีกแล้วพี่หนุ่ม
คุณเขียนมาเลยดีกว่าคุณเปิดสักขนาดเนี้ย ครับผม
หลังหนูไปไหนเมื่อก่อนหนูไปไหนหนูเดินได้เต็มสองเท้าแล้วก็ยิ้มแย้มใส่ทุกคนนะห
หลังหนูเริ่มจะแบบหนาวสั่น
ใช่ดิรองเท้าไง ปลาใส่ได้เลย
ไม่แต่คือเนื่องจากเราไปเจอ เจ้าแม่อีเวนต์อะไรต่างเนี่ย
คือบางทีเขาเห็นเราเราคุยคือมันเป็นเรื่องจริงแล้วเขาแบบเขาก็ชอบโทรมาถามว่า
คนนี้ใช่ไหมคุณลูกเนี่ยคนนี้ใช่ไหมหนูว่าไม่ใช่คุณแม่
มันต้องใช่เนอะเพราะล่าสุดมันทำแบบนี้ในงานอีเวนต์คุณแม่

บางคนล่าสุดเนี่ยชอบทิศให้น้องเป็นแบบเป็น

ผมยาวอะผมยาวตรง

ล่าสุดสไตลิสต์ด่าซะไม่มีดีเลย

ไม่ใช่คนเดียวกันเพราะว่าจะมีกลุ่ม นางนางเคยประกวดนางงามอะจบ
เดี๋ยวก่อนนั้นเราก็ทำเราเราทำรายการกันอยู่หรือเปล่าตอนนี้
ทำอยู่พี่ ทำอยู่ทำอยู่นะครับผมนะฮะ เออ อ่ามามา คุณแม่
ยุ่งนะ เอาแค่ไม่แค่หันไปมองเฉย แต่จะไม่ออกความ คิดเห็น เอาอีกแล้วโอ้โห เอา ตัวรอดแบบสุดฤทธิ์สุดเดชเลยแล้วก็แบบแบบ เจ้าแม่อีเวนต์นี่ถึงขั้นตกใจเลยเมื่อ เขียนดิอะเขียน
ดังระเบิดระเบิดมากแต่พอแบบ อยู่บนอยู่บนเวทีที่กอดกันนะแบบร้องเพลงเขียนมา
จับทางนี้ เขียนไป ครับ เขียนไปเขียนไป
เห็นดิกล้องอย่าไปตัดเขานะอย่าไปตัดเขานะมันไม่ดี

เพราะว่าก่อนนี้ไปไหนเรียกพี่แองจี้เดี๋ยวนี้น้องๆวงการเรียกอีแล้ว

จริงเหรอ เฮ้ย พอพออุ๊ย
บอกว่าคุณแม่อย่างนั้นอย่างนี้นะยังไงก็ได้ยังไงก็ได้หมด
กฏว่าโทรไปยังไงก็ได้หมดได้หมด

แต่ผู้ชายไม่ค่อยเนียนแต่ผู้หญิงเก่งกว่าแบบ
ยิ้มตลอดเวลาแบบไม่มีอะไรรักกันคู่จิ้นอะไรอย่างเงี้ย

ผม นี่ใบบันมันแลบไอ้ กล้องมันตัดมาแล้วกล้องมันตัด มา เนี่ยไม่ ไม่ ใครอะที่ มันผมยาวๆที่มันประกวดนางงามอะ ใครอะแฟนลง เดี๋ยวก่อนทำไมฉันลืมชื่อมันอะนี่หน้าอยู่ที่ อะเดี๋ยวพี่
ม้าลองนั่งนึกดูนะ นึกไว้ นะครับผมอะคุณผู้ชมไปส่องว่านึกไว้นะนึกไว้นะ แก่ๆแล้วแกก็อย่าง
ที่ลูกเขยร่วมทริปญี่ปุ่นครอบครัวของอ้ำหรือเปล่านะครับ
น่ารักไปอีกสำหรับซุปตาตัวแม่อย่างน้องอ้ำพัชราภานะครับ
ที่ล่าสุดได้จัดทริปเพื่อครอบครัวนะฮะชวนคุณพ่อวรวุฒินะครับ
คุณแม่สุภาพรไปสวีทหวานกันถึงประเทศญี่ปุ่นกันเลยทีเดียว
หลังฉลองวันคล้ายวันเกิดของคุณพ่อวรุษไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ
แต่นี่ก็ใกล้วันแม่อีกแล้วสาวอ้ำเลยจัดทริปพิเศษให้กับครอบครัว
โดยมีเพื่อนซีนะคนสนิทตามไปร่วมทริปครอบครัวนี้ด้วย
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นบรรดาหนุ่มที่จะมาสมัครเป็นลูกเขยตามมาด้วยหรือเปล่า
คงต้องรอจบทริปถึงจะรู้กันนะครับผม
ไม่รู้ว่าไฮโซพกตามไปด้วยหรือเปล่านะครับผม นะฮะเอาล่ะตรงนี้

ตอนนี้ดูไปแล้วเหมือนสามคนนี้กำลังส่งหวยกันอยู่นะฮะ
ซุบซิบซุบซิบอะไรกันไม่รู้นะนะครับผมตรง
นี้พี่หนุ่มมาแล้วนึกออกหรือยัง

มันง่าย เข้าใจใช่ไหม นึกออกนึกออก เอาอย่าสิอย่าโฟกัสที่คุณน้องใช่ไหม ใครกัน

เออโอ้โห ตอบถูกได้หนึ่งคะแนน

เปิดป้ายเลยนะฮะไวไวหมูสับต้มยำ
โคคาเลือกป้ายไหนดี โลกแตกแบบอารวาส

ดาราคนนี้เหรอ ทำไมอีสไตลิสต์นี่นะ

มันมาเล่าให้ฉันฟังเลยบอกว่าเกิดมามันไม่เคยเห็นอย่างนี้เลย

ไม่ ไม่ ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นโอ้แล้วก็นางไม่เอา ไม่ยอม
โอ้โหนางอารวาสแบบอยู่ข้างหลังนั้น โอเค
เขาพยายามแบบว่าสร้างโปรดิชั่นใหม่ไงว่าจะ
จะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้วเพราะเขาเป็นเบอร์ต้นของช่องแล้ว

ผู้จัดการนี้เป็นคนร้ายกว่าด้วย
เอาจริงเหรอ เขาร้ายตั้งแต่สมัยก่อนคุณแม่

นี่คุณผู้ชมแทบจะระเบิดทีวีเข้ามาในหาเราแล้วนะครับผม

เคยไปทำงานด้วยกันนางสวยมากเลยเราชอบ
ยังชมนางตลอดเลยผมนี้ยาว
นะฮะใครเจอเราสามคนก็ถามข้างนอกแล้วกันนะ
ไปดูเรื่องของคุณเป้ยปานวาดก่อนนะฮะ
มาชี้แจงแล้วสาเหตุของน้ำนมที่เป็นสีแดง

คือตอนแรกเนี่ยเธอก็ตกอกตกใจนะฮะ

อีกทั้งยังมีก้อนเลือดเนี่ยปนออกมาด้วยนะฮะ
เจ้าตัวเองก็ไม่ทราบว่าสาเหตุนั้นมันเกิดขึ้นจากอะไร
ล่าสุดนะฮะแม่เป้ยเองเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความชี้แจงถึงเรื่องดังกล่าว

เพื่อให้คลายความกังวลนะฮะกับทุกคนที่เขาสงสัยกัน
บอกว่าสาเหตุเกิดจากการใช้เครื่องปั๊มนมที่มีแรงดันสูงเกินไป
ถูกต้องจนกระทั่งทำให้เส้นเลือดฝอยมันฉีกขาด
ใช่ครับ ฮะ แล้วก็ทำให้หัวนมนั้นแตก แต่ไม่มีอะไรร้ายแรงค่ะ
ไม่พบก้อนเนื้อหรือว่าอาการอักเสบนมตันแต่อย่างใด
ก้อนเลือดนั้นเกิดจากการปั๊มใช้ระยะเวลานาน
จึงทำให้เลือดมาจับตัวกันเป็นก้อน
ก็พบได้โดยทั่วไป ครับผม
แต่คุณหมอบอกว่าถ้าปั๊มออกมาแล้วมันเป็นสีแบบนมเย็นอย่างนี้
เรายังสามารถให้ลูกเราทานได้
แต่ถ้าเป็นแบบ น้ำแตงโมปั่นอย่างนี้ เป็นนมชมพู
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วเพราะว่ามันจะคาวเกิน

เออแต่พูดถึงจะว่าไปมีเรื่องหนึ่งวันนี้ที่เป็นข่าวดังเลยนะ
ที่แบบว่าแต่งตัวเป็น ใช่คือคือคือคือพระรูปเนี้ย
อยู่ในเมืองไทย เออก็เป็น จูเอ่อจูเลียน อ่านี่นะฮะพระรูปนี้นี่นะฮะพระจูเลียน เป็นชาวต่างชาติ เป็นพระปฏิบัติด้วยนะ จูเลียน ครับ
นี่นะครับคือท่านเองก็เป็นเหมือนกับพระนักพัฒนานะ
ก็มีการแบบว่าหาเงินสมทบทุนอะไรนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
ก็ชาวบ้านชาวช่องก็รัก นะศรัทธา นะครับ
พระบางรูปก็มีอะไรก็ไปปรึกษาธรรมกันอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ปรากฏว่าเรื่องมันแตกก็คือประมาณสักห้าปีก่อนเนี่ย
พระรูปนี้เนี่ยนะฮะแกแต่งชุดไพเวท
คารวาสเหรอฮะ เป็นคาราวาสแล้วก็ไปเที่ยวนะฮะ
ที่รีสอร์ทที่จันทบุรี ครับ แล้วก็ไปกับแหม่มฝรั่งคนหนึ่ง
เฮ้ย แล้วก็ไปพักกันนะฮะอยู่ใน เขาเรียกว่าเป็นรีสอร์ทอะ
แล้วตัวท่านเองเนี่ยเวลาออกมาท่านก็จะพูดกับ

คือหลังจากนั้นเนี่ยมันก็มีประเด็นตามมาเรื่อย

ท่านก็ออกมาพูดเลยบอกว่าตอนนี้พระรูปนี้เนี่ย
เหมือนกับปราชิกอะนะฮะ
เพราะว่าไปเสพเมถุนกับศรีกา
แล้วก็ พอมีการถามไถ่
พระรูปนี้ก็บอกว่าอ๋อฉันน่ะศึกไปแล้ว

ตอนนั้นรู้ว่าผิดแล้วก็ศึกไปแล้วแล้วกลับมาบวชใหม่

ก็นั่นไงแต่ประเด็นไม่จบแค่นั้น
เพราะหลังจากนั้นเนี่ยมันมีหญิงสาวเนี่ย
มาพูดอีกเยอะแยะหลายคนว่าพระรูปนี้ไปเสพสังวาสกับหล่อน

ท่านก็บอกแล้วบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะศึกแล้ว
แล้วก็ยอมรับว่าท่านเนี่ยผิดจริง

ก็ขอโทษคนไทยว่าอย่างนั้น
พระที่แบบอาจจะเสพสังวาสไปเสพเมถุนไม่มีอะไรสีกา

ไปเชื่อว่าถ้าเกิดว่าไปเสพเมถุนแล้วจะทำให้ท่านบรรลุธรรมโดยเร็ว
บ้าเหรอ จริง

แนวไหนแนวไหน

มันมีนิกายหนึ่ง

ชื่อว่าตันตระยาน

กินเนื้อได้ตันตรยาน

พันสามร้อยถึงพันเจ็ดร้อยที่อินเดียเนี่ยเขานิยมกันมาก

ศาสนาพุทธนะฮะที่เหมือนกับ

แล้วสุดท้ายเนี่ยทำให้พุทธศาสนาเนี่ยเสื่อมไปในอินเดีย เพราะเรื่องราวแบบนี้ทั้งหมดมันมีหลักฐานที่ปรากฏอยู่นะฮะเป็นหินแกะสลักอยู่ที่ถ้ำชื่อว่าอาชันตากับถ้ำอาโรล่าในอินเดีย ครับ อ๋อ
เป็นเหมือนกับว่าเป็นนิกายอย่างหนึ่งที่แฝงมาในพุทธนี่แหละ
แล้วก็เหมือนกับมีการมีเสพเมถุนกันได้อะไรอย่างเงี้ย
แล้วเหมือนกับว่าเชื่อกันว่าจะสามารถทำให้บรรลุธรรมอะไรอย่างนี้
มันทำอย่างอื่นไหม ก็เลยไม่รู้ว่า
พระรูปนี้อาจจะไปคิดแบบนั้นหรือเปล่า

ทางเอ่อสัตวแพทย์สมชายมาแบบนี้เหมือนกัน

แต่ถ้าคิดแบบนี้มันก็มันก็มีแบบนี้
เพราะทางสารแพทย์สมชายคุยกับผมเองนะ

มั่นใจใช่ไหมว่าสิ่งที่คุณหมอพูดให้ผมฟัง
แต่ว่าท่านคิดว่าการเสพเมถุนเนี่ย

ใช่ผมก็ไม่เข้าใจว่าท่านคิดอะไรอยู่

ก็ปรากฏว่าไปเจอว่ามันมีนิกายนี้อยู่เหมือนกัน

ที่บอกว่ามีการเสพเมถุนเข้าไปได้
อันนี้คือคือถ้าพี่ไปไปค้นมานะ

เป็นแบบนิกายนั้นก็ควรไปที่อินเดียหรือเปล่า
ถ้าอยู่บ้านเราเมืองไทยมันก็น่าจะแบบ

ปรากฏคุณโดโดยุทธพิชัย ฮะ

เชื่อว่าต้องเสพเมถุนเกิดขึ้นใน

พุทธศาสนานั้นเสื่อมไปในอินเดีย

ถ้ำอาชันต้าแล้วก็ถ้ำอาโรราในอินเดีย ครับ

เป็นที่นิยมในช่วงปีพศเนี่ยแหละฮะประมาณ
หนึ่งพันสามร้อยถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อย ครับผม

ก็ไม่รู้ว่าจะไปเกี่ยวกันกับอันนี้หรือเปล่านะ
อันนี้คือเราพูดให้ฟังเฉย

นะฮะไปเข้า นิกายนี้ เอออยากทำอะไรก็ไปทำอย่างนั้นน่ะ

มารีเผยยังแฮปปี้กับน้องกันเดอะสตาร์
แม้เจอดราม่าแฟนคลับกันเยอะเลยทีเดียว

มันสุด ระเบิดคนละเรื่องนะฮะ สามเรื่องสามเรื่องนั่น
อันนี้เรื่องอักษรย่ออันนู้นเรื่องพระนะครับคุณผู้ชม

เอ้าไปอีกเรื่องหนึ่งครับ

มาลีแต่ผมยังไม่มีสคริปต์มาลีเนี่ย

หากอันไหนเกินเหตุไปก็ไม่เป็นไร

น้องกันนพัฒน์แล้วก็น้องมารีเบอร์เนอร์

จากแฟนคลับของกันบางส่วน
ทำให้กันนั้นต้องบล็อกแฟนคลับบางคนใน เฟซบุ๊ก ไป ฮะ
ล่าสุดนะฮะนักข่าวเจอมารี

โดยมารีเองก็เปิดเผยนะความรัก
กับกันตอนนี้เนี่ยก็แฮปปี้นะ
กระแสที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้บรรทอนความรู้สึก

อันไหนที่มีเหตุผลก็จะเก็บมาคิด

อันไหนที่รู้สึกว่ามันเกินเหตุไป

นักข่าวก็ถามนะว่ามันกระทบกับทางเราไหม

อาจจะด้วยเพราะความที่เราเป็นคนที่ไม่ค่อยใส่ใจ

นักข่าวถามต่อนะฮะว่าที่การเขาไล่บล็อกแฟนคลับ

หรือเขาทำเพื่อให้เราสบายใจใช่ไหม ฮะ

เราก็รู้เรื่องตั้งแต่แรกนะเราเข้าใจนะ

อยากให้มองว่าต้นเหตุมันมาจากการที่เขารักแฟนคลับของเขามากจริง
เขาเป็นคนที่แคร์ใส่ใจทุกรายละเอียด
เวลาที่เขาเห็นความขัดแย้งไม่เข้าใจกัน
ยิ่งต้นเหตุที่มันมาจากอะไรที่ไม่ใช่ความจริง

แล้วด้วยเขาที่เป็นคนใช้อารมณ์

บางทีเนี่ยอาจจะไม่ทันได้ติด
ไม่ได้คิดไตรตรองให้เรียบร้อยซะก่อนนะฮะ
ว่าคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดได้
หลายคนก็มองว่าเขาเข้าข้างเรามากไปหน่อยหรือเปล่า

ทางมาลีก็บอกว่าเอาจริงมันไม่ได้เกี่ยวกับเราตั้งแต่แรก

เขามีอะไรที่เขากังวลใจเขาก็มีมาแชร์ให้เราได้ฟังบ้าง

ครับผมนะฮะก็มีประเด็นต้อง

แล้วก็มีน้องมารีเนี่ยไปเป็นแขกรับเชิญ

แบบไม่ควรที่จะแบบเอามาเป็นแขกรับเชิญ

ก็มีทั้งสองฝั่งมีทั้งชอบทั้งไม่ชอบ

แฟนคลับน้องคันพวกนั้นไปไหนล่ะ ก็ยังอยู่เขา

ประมาณว่ามีกลุ่มที่แบบขอถอนตัวออกไป ขอถอนตัว

ไม่หมายถึงกันตัวกันมีตลอดเลย

ไปคิดว่าน้องมารีเป็นต้นเหตุทำให้แฟนคลับเกลียดไง

เผยโฉมทายาทคนล่าสุดตระกูลโหลทองนะครับผมนะฮะ
ลูกคนที่สามเป็นเพศชายครับชื่อว่าเด็กชายมาคินฮอนโหลทอง
โดยมีสามีคุณวิรักโหลทองเนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผมนะฮะ
แล้วก็อีกหนึ่งสาวคือน้องแนนซี่นันทพรหรือว่าอดีต
นักร้องดูโอคู่พี่น้องราฟี่แนนซี่นั่นเอง
หลังแนนซี่แต่งงานกับหนุ่มหล่อชาวเกาหลีใต้ไปเมื่อปี หก
ผมเมื่อวันที่ แปด สิงหาคมที่ผ่านมาได้คลอดลูกสาวคนแรก

โดยแนนซี่ได้นำภาพนะฮะโพสต์ไว้
แล้วก็มีลูกน้อยอยู่ในอ้อมอกหลังคลอดครั้งแรกนะครับ
นอกจากนี้คุณตาคุณยายแล้วก็พ่อแม่ป้ายแดง
ดีใจที่ลุงราฟี่เนี่ยก็เหอะไม่แพ้กันเลยทีเดียว
เพราะว่าลุงเนี่ยได้บินมาจากต่างประเทศ

แล้วก็ให้กำลังใจน้องสาวถึงขอบเตียง
ก็ขอเสลืองสเขียวแสดงความยินดีด้วยนะครับผม

ผม ใช่ฮะ พบกันได้ใหม่ในวันจันทร์หน้า